มีหญิงสาวชาวอุดรธานีคนหนึ่งนะครับที่ร้องเรียนมายังไทยรัฐทีวี
บอกว่าขอความช่วยเหลือขอความเป็นธรรมขอร้องเรียนผ่านหน่อย
เพราะว่าชีวิตเธอต้องเสียหายหนักเลยจากการผิดพลาด
เพราะการวินิจฉัยของแพทย์ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่อุดรธานี
ทุกวันนี้เนี่ยณปัจจุบันนี้นะ เธอไม่มีมดลูก ไม่มีรังไข่
ลำไส้ใหญ่ถูกตัดถูกเอาออกมาแล้วเปิดทวารใหม่
ไตก็หายไป เพราะว่าหมอที่ไปรักษาเนี่ยวินิจฉัยว่าเธอเป็นมะเร็ง
แล้วบอกอวัยวะภายในเดี๋ยวมันจะเน่าเสียหายหมดต้องตัดเอาออก
ต้องตัดทิ้งให้หมด ตัดเสร็จเรียบร้อยออกมา ไม่มีเชื้อมะเร็งครับ
เอาแล้วทำไงกับชีวิตทำยังไงอะ
เนี่ยนะฮะหญิงสาวคนนี้นะครับชื่อว่านางสาวสินวพรหอมกลาง
อายุสามสิบสามปีนะครับมากับคุณแม่คุณแม่ชื่อ วรรณลีแสนชาติ
อายุห้าสิบหกนะครับเป็นชาวอำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานี
ก็มาพูดคุยให้รายละเอียดกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ซึ่งเดินทางไปหาที่บ้านพักเลยนะ ที่อุดรธานี
นางสาวศินวพรเล่าว่าอย่างนี้ บอกว่าเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
รู้สึกปวดท้องหนักมากปวดท้องรุนแรงมาก
ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี
ตอนนั้นก็ต้องนอนโรงพยาบาลเพื่อหาสาเหตุของโรค
หมอเจ้าของไข้เป็นแพทย์ใหญ่เป็นหมอศัลยกรรมลำไส้
ที่มาดูแลเธอตอนแรกเพราะว่าปวดท้องหนักมากไง
มันอาจจะเกี่ยวกับลำทรงลำไส้อะไรพวกนี้
หมอพอตรวจอะไรเรียบร้อยแล้วก็แจ้งว่า
พบก้อนเนื้อที่รังไข่และลำไส้
ตอนแรกแพทย์เวรบอกว่าไม่ต้องผ่าตัด
เดี๋ยวฉีดยาให้แล้วเดี๋ยวก้อนซีสมันคงฝ่อหลุดไปเอง
อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะ แต่พอมาหาหมอตรวจเช็คตามระยะ
แพทย์ใหญ่คนนี้ที่เป็นหมอศัลยกรรมลำไส้แจ้งว่า
มันไม่ใช่แล้วอันนี้มันมะเร็งแน่นอน
อันนี้ตรงลำไส้อะไรของเธอที่เอาออกมาเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังอีกทีนึง

เธอบอกว่าแพทย์ใหญ่คนนี้ที่เป็นหมอศัลยกรรมลำไส้บอกว่า
เป็นมะเร็งแน่นอนดูลักษณะอาการแล้วเนี่ย
ไอ้ที่ว่าเป็นก้อนซีดเดี๋ยวฝ่อหลุดไปเองเนี่ยมันไม่หายหรอก
เธอก็บอกหมอว่าเอาอย่างนี้ได้ไหมคะคุณหมอ
ส่องกล้องดูได้ไหม อืม
หรือว่าตัดชิ้นเนื้อเอามาตรวจเพื่อความแน่ใจก่อนได้ไหม
แต่หมอบอกว่า กล้องเนี่ยมันมีไว้รักษาโรค

ด้วยความที่ไม่มีทางเลือกเพราะว่าอยากหายจากโรคนี้เป็นใครก็ต้องอยากหาย
ถ้าบอกว่าเป็นเนื้อร้ายเป็นมะเร็งเธอก็อะมันไม่มีทางเลือกอะ
ผ่าตัด ก็เข้าผ่าตัดเมื่อเช้ามืดวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา
โดยหมอใหญ่คนนี้เป็นคนผ่าตัดให้ ผ่าตัดคนเดียวด้วยนะ
ไม่มีหมอสูตินาริเวศอะไรมาร่วมผ่าตัดเลยนะ
ที่เคยแจ้งไว้มีแค่วิสัญญีแพทย์วางยาสลบอะไรพวกนี้
พอรู้สึกตัวอีกทีนึงพอผ่าตัดเสร็จฟื้นขึ้นมาเนี่ยนะ
วิสัญญีแพทย์บอกว่าที่เธอถูกผ่าออกไปนะ
มีมดลูก มีรังไข่ แล้วก็มีลำไส้ใหญ่ที่ต้องผ่าตัดทิ้ง
แล้วก็เปลี่ยนทางเดินทวารใหม่ที่หน้าท้องก็คือเอาลำไส้ใหญ่ออกมาข้างนอกอะ

หมอไม่ได้แจ้งอะไรให้เธอรู้เลยแม่ก็ไม่รู้มารู้หลังผ่าตัดแล้ว
อ้างว่าที่ต้องตัดทิ้งหมดเนี่ยทั้งมดลูกรังไข่ลำไส้ใหญ่
เปลี่ยนทวารใหม่อะไรทวารหนักทางหน้าท้องเนี่ย
ก็เพราะว่าอวัยวะภายในทั้งหมดที่บอกมามันเน่าหมดแล้ว
ถ้าไม่ตัดทิ้งเนี่ยตายแน่ภายในสามวัน
ตัวเธอก็เอ๊ะมันจะใช่แบบนี้เหรอนะ
ผลการตรวจที่ออกมามันจะเป็นยังไงกันแน่

หมอที่ตรวจมาตั้งแต่แรกที่บอกว่าต้องผ่าตัด
แล้วก็ผ่าตัดให้เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย
บอกว่า เราก็ลองตรวจอย่างละเอียดแล้วนะครับ
ตกลงคุณไม่ได้เป็นมะเร็งนะฮะ
แต่ไอ้ที่ต้องเอาออกเพราะว่ามันเน่า
เอาเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
ได้ไหมคะหนูขอสองกล้องได้ไหม อันสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายของการตรวจคือหนึ่งเหลือสองกล้องอย่างเดียว
ที่เขาไม่ทำให้หนูหนูก็เลยขอขอสองกล้องได้ไหมคะ
ไม่ได้ การส่องกล้องเป็นการเอากล้องเข้าไป รักษาโรค
ไม่ใช่เป็นการตรวจหาโรค มันไม่ได้
ว่างั้น แล้ววันนั้นมีหมอสูตินรีอะไรอะไรเข้า
ไม่มีค่ะมีเขาคนเดียว มีเขาคนเดียว ค่ะหมอสุติมาดู
มาดูแค่วันนั้นคือวันที่แม่เล่าอะค่ะที่ว่ามาดู

มีนักศึกษาแพทย์ค่ะ

ค่ะนักศึกษาแพทย์ แล้วก็ผู้ช่วยค่ะ
แต่ก็ยังยืนยันว่าตอนที่เขาจะผ่าอะไรเนี่ยไม่มีการบอกอะไรเรา
ไม่มีการให้เซ็นเอกสารไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะคือคือเขาเอาแค่เอกสารที่ว่าดมยาส

มาให้เซ็นแล้วก็ใส่พิ้วใส่ท่อเหล็ก เราแปลกใจไหม แล้วก็เซ็นค่ะเซ็นเซ็นใส่
เรื่องมันยังไม่หมดแค่นี้คุณผู้ชม
เอารังไข่ออกตัดลำไส้เปิดทวารใหม่หน้าท้องใช่ไหมคะ
แต่เธอบอกว่าพอเธอผ่าตัดเสร็จกลับไปพักฟื้น
ก็มีหมอคนใหม่มารักษาก็ไปตรวจอีกทีช่วงเดือนพฤศจิกายน
เพื่อติดตามอาการกรณีเอาถุงทองออกจากหน้าท้องเนี่ยนะ
คุณหมอคนใหม่บอกว่าไงรู้ไหม ไตเหลือข้างเดียวนะ ระมัดระวังการใช้ชีวิตด้วย ว่าไงฮะ ฮะ
เธอเลยอ้าวแล้วทำไมไตเธอต้องหายไปด้วยอะ
ก็ตอนหาหมอตั้งแต่แรกเนี่ยหมอไม่เคยพูดถึงไตของเธอเลยนึกออกมา
แล้วผ่าเสร็จหมอก็ไม่ได้บอกด้วยว่าเอาไตของเธอออกมานึกออกไหมคะ
แต่หมอคนใหม่บอกว่าไตคุณเหลือข้างเดียวนะ
คือมาหาหมออีกทีนึกว่าจะดีขึ้น บอกว่าคราวนี้ไตหายอีกเหรอ
เธอก็งงสิว่าอ้าวก็ไม่เห็นมีใครบอกเรื่องไตเธอเลยอะ

ตอนนั้นยังไม่บอกว่าเป็นไตบอกแค่ว่าเป็นช็อกโกแลตซีส
แล้วเจอไตของเราผิดปกติทำไมไม่ออกมาแจ้งญาติ
ทำไมไม่ออกมาคุยกับญาติว่า ใช่ค่ะทำไมไม่ออกมาพูดว่า
คุณแม่เราเจอไตนะผิดปกตินะอย่างนั้นอย่างนี้
มาชี้แจงสิคะมาบอกสิคะมาบอกแม่หน่อย
เพื่อเราจะได้รู้ว่าเออลูกเรามีปัญหาไตอีกนะ
อืมก็ตัดออกอันนี้ไม่ชี้แจงเลยค่ะ
ก่อนหน้าที่เราจะไปหาหมอไม่ได้มีเรื่องไตด้วย
ไม่มีเลยค่ะหนูไม่เคยเป็นอะไรเลยค่ะ
แม้แต่มดลูกเน่านี่หนูก็ยังไม่เชื่อว่าตัวเองเป็น
ปกติผู้หญิงเราถ้ามีผิดปกติทางช่องคลอดหรืออวัยวะเพศ
เราต้องรู้ตัวของเราอยู่แล้วแต่นี่ไม่ชี้แจงอะไรเลย
แล้วก็ถ้าขออนุญาตใช้คำว่าบิดเบียนความจริงปกปิดความจริงคือ
เขาทำไมไม่ชี้แจงตรงเลยว่าเราตัดไปนะ
ทำไมต้องใช้คำว่าเปลี่ยนทางเดินไต

ตัดไตกับเปลี่ยนไตมันคืออะไร เปลี่ยนทางเดินไตเราก็คิดแค่ว่า เออ คงจะย้ายอีกเส้นหนึ่งไปเส้นหนึ่ง
คือตอนที่ออกจากห้องผ่าตัดครั้งแรกรู้สึกตัวเนี่ย
หมอบอกว่าตัดหมดลูกรังไข่ลำไส้ใหญ่

ไม่ได้บอกว่าเอาไตเธอออกไปข้างหนึ่งไง
เจอหมออีกคนหมอถึงบอกว่าไตไม่อยู่
ไตนะอีกข้างหนึ่งมีไตเหลือไตข้างเดียว เธอบอกเธองงมากอะแล้วตอนนี้เธอใช้ชีวิตลำบากนะคะเมื่อก่อนก็ปกติตอนนี้เปิดหน้าท้องไงเอาไว้ขับถ่ายอะเธอก็เปิดให้นักข่าวของเราดู
ไม่เหมือนเดิมแล้วตอนนี้เหนื่อยเดินก็ไม่ค่อยได้
ไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นเนี่ยค่ะ
คือตอนนี้ที่เธอให้เราดูเนี่ยก็คือว่าเธอไม่สามารถเข้าห้องน้ำอุจจาระได้ตามปกติ
ก็คือต้องถ่ายทางหน้าท้องคือเปลี่ยนช่องทางการขับถ่าย
เพราะเอาลำไส้ใหญ่ออกมาที่หมอบอกว่ามันเน่าแล้วต้องตัดแล้วก็ต้องเอาออกมาไว้ข้างนอกส่วนหนึ่งเนี่ย
ชีวิตเธอพังเลยนะ เธอบอกว่า เธอมีคนรักเป็นชาวสิงคโปร์ โอ้ โห
วางแผนว่าจะใช้ชีวิตด้วยกันแต่งงานกันตอนนี้เลื่อนออกไป
แล้วเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนด แล้วแฟนก็ค่อยหายออกไปจากชีวิต
ที่ผ่านมาเคยไปคุยกับหมอใหญ่คนนี้ค่ะแต่ไม่เคยได้รับการพูดจาที่ดีด้วยเลย
แม้แต่ครั้งเดียวมีแต่การข่มขู่ใช้คำไม่สุภาพ
ทั้งทั้งที่เธออยู่ในฐานะคนป่วยเธอก็เลยอยากจะออกมาเปิดเผยเรื่องนี้
ให้ทุกคนได้รับรู้ไม่อยากจะให้หมอใหญ่คนนี้ไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกนะคะ ครับ
เธอก็ไปร้องเรียนเอาไว้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีนะ
แต่ว่าคุณแม่เนี่ยคือคุณแม่วันนลีแม่ของ นางสาวสินวพรเนี่ย
บอกว่าตอนที่ไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี
มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งมาดูข้อมูลให้แต่กลับเปลี่ยนหน้าซองที่ตัวเธอ
จ่าหน้าซองยื่นเรื่องถึงผู้ราชการจังหวัดอุดรธานี
เปลี่ยนเป็นซองเปล่ามาคืนให้ แล้วก็บอกว่า ไม่รับเรื่องร้องเรียน
แต่ได้โทรไปหาผู้บริหารของโรงพยาบาลให้แล้วโดยให้ไปติดต่อพูดคุยกันก็แล้วกัน
ซึ่งเธอเห็นว่าหน่วยงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ต้องให้ความเป็นธรรมกับประชาชน

มีญาติคนไข้มาส่งหนังสือ

ไอ้ที่ ดำรงธรรม
แต่ผมไม่รับผมให้กลับคืนไปหาโรงพยาบาลพี่ดูเขาหน่อยนะ
แต่ผมคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาไหมว่าเรามีเรื่องเดือดร้อนศูนย์ดำรงธรรมก็ต้องรับเรื่อง
ใช่มันเป็นหน้าที่ของเขาแต่เขาไม่รับ
ไม่รู้จะพูดยังไงเนอะอันนี้ก็คือไม่อยากจะเอาเรื่องไม่อยากจะมีเรื่อง
ไอ้ที่มันมีเรื่องก็เพราะว่าไอ้ที่ไตมันไม่เห็นนี่แหละ
คือนอกจากโรงพยาบาลแห่งนี้ต้องต้องมาชี้แจงมาเคลียร์แล้วนะ
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีนี่ต้องชี้แจงต้องเคลียร์ด้วยนะ
ท่านรู้เรื่องหรือยังว่าเออเนี่ยมีคนที่เป็นลักษณะแบบนี้เขามาร้องเรียนแล้วเรื่องไม่ถึงท่าน
ใช่ไหมเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปเคลียร์โรงพยาบาล
เดี๋ยวส่งให้ไปหาไปคุยกันนะดูแลเขาหน่อยนะ
ทีนี้แม่ลูกคู่นี้เขาเลยตั้งข้อสงสัยไปว่านอกจากเรื่องการวินิจฉัยโรคที่ผิดพลาดแล้วเนี่ย
กรณีของการแอบตัดไตไปข้างหนึ่งโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตคนไข้
ญาติคนไข้ไม่รู้เรื่องไม่มีการยินยอมเนี่ยหมอไม่เคยแจ้งอะไรเลยเนี่ย
เจตนาของหมอคือต้องการ ขโมยเอาไตไปหาประโยชน์อย่างอื่นหรือไม่
ถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าจะเป็นภัยร้ายแรงต่อประชาชนมาก
หากยังปฏิบัติหน้าที่รักษาผู้ป่วยอยู่ แล้วก็จะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียชื่อเสียงของโรงพยาบาล
คนทั่วไปก็จะไม่มั่นใจนะเรื่องของแพทย์ของพยาบาลทั้งที่คนอื่นเขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ ก็เลยอยากร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งกรรมการสอบหมอคนนี้ให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ให้ดำเนินคดีทั้งวินัยแล้วก็อาญา แล้วก็ยืนยันว่าทั้งสองคนเนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ต้องการหวังเงินเยียวยาด้วยทั้งสิ้น
แต่ตอนนี้เรื่องสำคัญที่สุดคือการเอาผิดกับหมอคนนี้
ใช่ค่ะโอ้โหเรื่องนี้หนักนะ ใช่